แต่มันก็มีหลายยี่ห้อมีทั้งได้มาตรฐานไม่ได้มาตรฐาน

แต่ว่าสุดท้ายค่ะมันระเบิดแบบนี้ค่ะ

โอ้โหระเบิดแล้วเป็นควันออกมาแบบนี้
ดีนะไม่อยู่ที่ข้อมือลูกตอนที่มันระเบิด
ใช่นี่ไงคะย้ำว่ามันไม่ได้ระเบิดตอนที่คุณแม่กำลังชาร์จนะคะ
ชาร์จเสร็จแล้วกำลังจะเอามาใช้

คุณแม่ก็เลยไวมากเอามือถือมาถ่ายแบบนี้

นั่นสิคุณแม่เนี่ยยังไม่ได้ระบุมานะคะ
เพราะว่าเขาก็มีการติดต่อร้านแล้วร้านรับผิดชอบ
คุณแม่มีวัตถุประสงค์ที่อยากจะเตือนภัยเฉย
ก็ไม่อยากที่จะประจานร้านอะไรประมาณนี้นะคะ
คุณแม่บอกว่าซื้อนาฬิกาเรือนนี้มาเนี่ย
คือโพสต์ลงในเฟซบุ๊กนะคะบอกว่าอยากจะให้ลูกเนี่ย
เอาไว้ใส่เป็นการซื้อผ่านโลกออนไลน์
เพราะว่าเห็นว่ามันมีประโยชน์โทรเข้าโทรออกได้

หลังจากที่คุณแม่ซื้อมาชาร์จโทรศัพท์เสร็จขออภัยค่ะชาร์จนาฬิกาเสร็จเรียบร้อย
เกิดเรื่องไม่คาดฝันปุ๊ ระเบิดขึ้นมาเลยค่ะ
และควันก็พุ่งออกมาแบบนี้ทำให้ไฟลุกไหม้
คุณแม่ก็เลยเอามาหย่อนใส่ผ้าห่อนาฬิกาไว้
แล้วก็ลากไปที่นอกบ้านกระทั่งไฟมันดับไปเองนะคะ
หลังจากดับแล้วคุณแม่ก็เอามาถือแบบนี้
แล้วก็ถ่ายรูปโพสต์ลงในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
พอดูรายละเอียดหลังจากที่มันไหม้หน้าปัดพังไปหมดเลยค่ะ

หลังจากเกิดเรื่องคุณแม่ติดต่อไปยังเพจที่ซื้อทันทีนะคะ

แต่ที่คุณแม่เนี่ยเอาเรื่องราวมาเผยแพร่ในโลกโซเชียลมีเดีย
เพราะอยากจะเตือนเตือนภัยให้คนที่ซื้อหาสินค้าที่ได้มาตรฐานจะดีกว่า

มันก็อาจจะมีบางส่วนที่ไม่ได้มาตรฐานนี่นะคะ
เอาจากเรื่องนี้ค่ะไปถามผู้เชี่ยวชาญด้านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ
ชื่ออาจารย์วีรชัยพุทธวงศ์
อาจารย์ประจำภาคเคมีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
ให้ความรู้นะคะบอกว่าสาเหตุที่ทำให้ไฟลุกไหม้นาฬิกาแบบนี้
ส่วนใหญ่เกิดจากแบตเตอรี่ทำให้ไฟฟ้าลัดวงจรในตัวเรือน
ฉะนั้นการเลือกซื้อของแบบนี้ ควรซื้อของที่รับรองได้ว่ามีมาตรฐาน
มีการนำเข้าอย่างถูกต้องและเพื่อความปลอดภัยจะดีกว่านะคะ
มีหลายยี่ห้อในท้องตลาดที่ได้มาตรฐานนะคะลองไปดูนะคะ
ราคาอาจจะสูงกว่าแต่มันคุ้มค่านะคะ